คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ชวนคุณสองคนและคุณผู้ชมมาวอร์มเสียงกันหน่อย
ที่จะให้ชวนมาวอร์มเสียงเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าเกิดปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ของวงการเพลงค่ะ
กำลังกันจัดคอนเสิร์ตสุดมันค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีงานแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่ด้วยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
ต่อหน้าฉัน เธอ ได้อย่างไรขอขอหน้าแบบแดน เอ อ เออ เฮ้ยเป๊ะมากไกลไม่
ใจ สั่น เออไม่ไม่เดี๋ยวเธอ แค่นี้ดีกว่า แค่นี้ดีกว่านะ แค่นี้ เดี๋ยว อยู่นอกสาย
ตา ของเธอตั้งไกล
ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้ จริงๆมันก็น่าจะมีมาตั้งนานแล้วนะ
มันน่าจะเกิดขึ้นได้มาตั้งนานแล้วนะคะ
แล้วก็ที่แน่คือดีใจมากที่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่

ยังมีชีวิตอยู่จนถึงได้เห็นคอนเสิร์ตนี้
ถูกใจคือมันเป็นกำไรให้แฟนนะ
นี่แหละค่ะงานแถลงข่าวบอกเลยว่า
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่าทำเอาวงการเพลงในบ้านเราสั่นสะเทือนมากเวอร์
เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณยี่สิบสามสิบปีที่แล้ว
สองค่ายนี้เนี่ยเขาคือคู่แข่งด้านธุรกิจเพลงนะจำได้ใช่ไหม
แต่ยุคนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะลบภาพจำเหล่านั้นไปได้เลย
เพราะตอนนี้มีแต่ความเป็นพันธมิตรทางธุรกิจ
ก็เลยทำให้เกิดคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เมื่อวานนี้เขาจัดงานแถลงข่าวยิ่งใหญ่มาก
พร้อมกับเปิดตัวศิลปินเกือบยี่สิบชีวิต
คุณผู้ชมพูดชื่อมารู้จักแน่นอน
พี่ทัศน์ณตะกัวทุ่งนี่
พี่เต๋าสมชายเข็มกลัด
สมชายจดปลายทาง

มันไม่เลี้ยวงา เออ เลี้ยวไหลก็ได้

พี่แอมสวรรคพี่แหม่มพี่ทาทา
พี่แดนพี่บีมพี่แคทพี่ดังพี่ปานพี่โบ
เออยุคเราอะร้องได้หมดแฟชั่นก็ต้องมา
คือรวมดาวไว้ในเวทีนี้ว่างั้นเถอะ
คือถ้าไล่ชื่อหมดเนี่ยหายใจไม่ทัน
ถ้าพูดชื่อทุกคนบนเวทีเนี่ยไม่หมดจริงค่ะ
ซึ่งการรวมตัวของศิลปินในครั้งนี้เนี่ยนะ
จะถูกจัดขึ้นผ่านสามคอนเสิร์ต
จะมีศิลปินคนไหนร่วมประชันกันบ้าง

ซึ่งตัวแทนศิลปินทุกคนเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ไม่คิดเลยว่าจะมีโอกาสมาขึ้นเวทีเดียวกัน
ลองไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ไม่คิดว่าแบบถ้าไม่มีเราก็ไม่ได้แปลกใจอะไร
ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรแต่ว่าแบบว่า

แต่มีก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ
ผมจะทำให้ดีที่สุดขอบคุณมากครับ ไม่รู้มันจะมีการแลกกันร้องไหม
มีการร้องคู่อะไรยังไงแค่ไหนไม่รู้
แต่ว่ามันคงจะต้องมีอะไรสักอย่างแถวนี้เนอะ
ซึ่งตื่นเต้นมากว่าจะได้ร้องเพลงของใครกับใคร
รู้สึกดีมากที่มันมีครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์
เราจะได้ขึ้นไปร้องเพลงของเราแล้วก็แกรมมี่พร้อมกัน
สมัยก่อนไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นห้ามพลาด
ฝันที่เป็นจริงฝันที่กล้าฝัน

จากเขาจะตื่นเต้นที่ได้ขึ้นเวทีร่วมกับศิลปินต่างค่ายแล้ว
เขาออกตัวด้วยนะว่าปีนี้เนี่ยนะมีคิวคอนเสิร์ตแบบแน่นเลย
ที่ปีนี้เนี่ยเตรียมกลับมาเอาใจแฟนคลับ
ส่วนความฟิตแล้วก็ข่าวเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนรอคอย
งานนี้เขาบอกว่าให้ลุ้นวันงานค่ะ

เรื่อย เฮ้ย จะมีเซอร์ไพรส์ จริงอะ รอดูรอดู จะประกาศในคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออเขาบอกว่าเราจะประ

ครับรอลุ้น นี่ลุ้นจริง ถ้าซ้อมใช่ไหมเขาซ้อมมา ใช่ใช่คือถ้าเขาพูดแบบนี้น้องแพตตี้

อยากรู้แขกรับเชิญแดนบีมนี่เป็นพี่ทีน้องพี
หรือเปล่า ขึ้นเวทีด้วย นั่นน่ะสิ หรือไอยาอันวา ยังไม่ได้มั้ง คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายกันที่สาวทาทาค่ะ
เป็นหนึ่งในศิลปินที่จะร่วมขึ้นเวทีประวัติศาสตร์ในครั้งนี้

ก็เลยขออัปเดตเรื่องหัวใจกันหน่อย
จำได้ไหมพี่ทาเนี่ยเขาโพสต์ภาพคู่กับบุ๊กสิขพัฒน์
คุณบุ๊กเนี่ยเขาเป็นนายแบบเป็นนักแสดงใช่ไหมล่ะ

ใช่ซึ่งงานนี้นะทาทาบอกว่า
ใจเย็นค่ะทุกคนใจเย็นก่อน
ซึ่งก็ยอมรับค่ะว่ากำลังคุยอยู่กับหนุ่มบุ๊กอยู่จริง

ส่วนข่าวต่างหลังจากที่โพสต์ภาพออกไป

เมาส์แรงด้วยว่านุ่มบุ๊กเนี่ยไม่แมนหรือเปล่า
หรือข่าวเมาส์ข่าวลือใดก็ตาม

นะคะก็ไม่ได้อยากจะรีบไม่อยากจะเร่งอะไร